ถามขวัญดีกว่าเพราะคนนี้เขามีคนขับรถให้นั่ง
ไอ้เราเนี่ยขับรถเองอะ
ของตกแล้วเคยก้มเก็บไหมตอบความจริงนะ

และเคยเกือบชนชนิดที่แบบ

รถมอเตอร์ไซคันนี้ครับขี่มา

ชนท้ายรถกระบะเขาเสีย ชีวิตเลยครับคุณผู้ชม โอ๊ยโอ้โ

ดูข่าวแล้วย้อนดูตัวอย่าให้มันผ่านไป
พี่เบิร์ตใช่เหรอเขาลงไปมองของเหรอของ
ใช่มีคนเห็นเหตุการณ์บอก
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้มอเตอร์ไซคันนี้ฮะ

มาซ้ายสุดชนท้ายรถกระบะสีขาวคันนี้คุณผู้ชมฮะ
ท้ายรถกระบะสีขาวคันนั้นทะเบียนสุพรรณบุรีนะ
นี่ครับชนเข้าไปอัดเข้าไปตรงนี้เลย
พี่เบิร์ตแต่ว่ารถกระบะมันจอดเฉยใช่ไหมพี่
เฉย เขาจอดอยู่เฉย
พบศพนายอดีศรวงทองคำอายุยี่สิบเอ็ดปีศีรษะแตกหน้าอกยุบ
แล้วก็รถจักรยานยนต์ของเขาสีดำทะเบียนจังหวัดชนบุรีครับ
ผู้เสียชีวิตอยู่ในสภาพล้มคว่ำนะฮะ
โอ้โหอยู่ใกล้รถกระบะนั่นแหละนะครับ

แฟนสาวสิคุณผู้ชมตอนรู้รู้เหตุปั๊บพอมาถึงที่เกิดเหตุ
เปิดศพดูโอ้ยแฟนฉันแฟนฉันโอ้โหดูสิครับ
นางสาวแจ่มจันกูลสงศรีโรธเนี่ยที่พี่บอกว่า
คนนี้เขายืนยันได้ว่าโทรศัพท์ตกจริงขวัญ

คนเห็นการเล่าบอกว่าเห็นรถจักรยายนขี่มาเร็วเชียว

ผู้เสียชีวิตหันไปมองแล้วก็เสียหลักพุ่งชนรถกระบะ
ย้ำอีกทีครับดูข่าวแล้วย้อนดูตัว
เมื่อกี้ขวัญบอกกับคุณผู้ชมแล้วนะครับ

ของตกในรถแล้วก้มเก็บเกือบชน

แล้วพี่ชนเคยเกือบเหมือนกัน

ฉะนั้นมอเตอร์ไซค์อะไรตกไปก่อนครับ
เข้าข้างทางแล้วก็ย้อนกลับมาดู

รถยนต์ก็เหมือนกันนะคะอย่าทำจริงนะเคยน้ำ

ตอนที่เบรกเนี่ยถึงขั้นใน เอ บี เอส มันทำงานอะ คืออีดขึ้นมาอย่างนี้เลย นี่ไง เนี่ยนี่ครับประสบการณ์จริงนะคุณผู้ชมนะแต่เราเนี่ยมีผู้ชายขับไม่เป็นไร ตายแล้ว แม่ดูอยู่อย่าพูดไป ตายแล้ว อ๋อเหรอ